รู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วครับว่าในระยะนี้เองสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่ทั่วไทยนั้น
ในเมืองไทยของเราเองปีนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าเดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดในเมืองไทยของเรานะครับเพราะว่าหนึ่งปัจจัยก็คือดวงอาทิตย์นั้นจะมาตั้งฉากกับเมืองไทยของเราพอดิบพอดีแต่ละพื้นที่ก็จะมีการตั้งฉากในช่วงแล้วก็เวลาที่แตกต่างกันออกไปแต่ละจุดเป็นอย่างไรบ้างนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันก่อนก่อนที่เราจะไปติดตามการแปรปรวนลักษณะอากาศต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากนั้นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆปีครับโดยแต่ละปี

ประเทศไทยของเราก็คือปัจจัยอย่างหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความร้อนครับที่ตอนนี้ยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่เหนียวนำเอาความชื้นจากพื้นผิวลอยขึ้นมา
ชื้นเหล่านี้มีอุณหภูมิสูงนะครับจึงทำให้อากาศร้อนไปด้วย
อกจากความชื้นที่ถูกเหนียวนำจากบริเวณความกดอากาศต่ำแล้วยังมีกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
หอบไอน้ำจากบริเวณทะเลเข้ามาปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลางอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้อากาศร้อนอบอ้าวและถ้าหากความชื้นจากท้องทะเลมาปกคลุมค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกได้นะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ดังนั้นในระยะนี้เองครับภาพรวมสภาพอากาศทั่วไทยนั้น อากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับก็คืออุณหภูมิตั้งแต่ สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป ถือว่าร้อนจัดในบางพื้นที่
พื้นที่ไหนร้อนจัดบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีของเราอากาศเมืองไทยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่
หกโมงวันนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพื้นที่ที่ร้อนที่สุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ
พื้นที่ฝั่งตะวันตกยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆสบายๆอุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสคำนวณต่อไปช่วงบ่ายวันนี้ครับคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส
พื้นที่ที่อาจจะร้อนหน่อยนะครับก็คือบริเวณแนวกลางนะครับตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างลากยาวมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงอีสานตอนบนอาจจะร้อนเป็นพิเศษนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงช่วงเช้าวันพรุ่งนี้แล้วก็ช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับอากาศก็จะทรงๆแบบนี้อาจจะมีไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด บ้างในบางพื้นที่นะครับดังนั้นการทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้ควรที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานเกษตรกรควรที่จะสวมใส่เครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนี่คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนครับอีกหนึ่งเรื่อง
ที่ยังคงไว้วางใจไม่ได้ก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อน อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปรวนดังกล่าวก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับสีฟ้าๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้จะสังเกตว่าตอนนี้ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากเมืองไทยของเรานั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ดังกล่าวจะดีขึ้นแต่ว่าวันนี้ยัง

การคาดการณ์จากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวี วันนี้ยังคงต้องระวังหน่อยในบริเวณพื้นที่จังหวัดระนอง สุราษฎร์ธานีนะครับรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดพังงา ช่วงบ่ายๆวันนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามใครที่จะออกจากบ้านก็คงที่จะต้องพกอุปกรณ์กันฝนแล้วก็ดูฟ้าดูฝนด้วย ช่วงเย็นอาจจะไปตกที่บริเวณจังหวัดกระบี่นะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับสภาพอากาศทั่วไทย ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับวันนี้ท้องฟ้ายังคงโปร่งโล่งนะครับแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษในช่วงบ่าย
จากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะทรงๆแบบนี้มีลดลงบ้างนะครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หลังจากนั้นก็จะไต่ระดับสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั้งหมดนะครับนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ต่อจากนี้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน My

รับทราบรับรับ